เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
ฝนตกหลายจุดด้วยกันใช้คำว่าตกหนักดีกว่า
บางคนฝนถล่มฟ้าทลายขนาดนี้
จริงนะคะแล้วตกนานด้วย
ประมาณสองทุ่มนี่คือเขาเริ่มเลยนะ
ฟ้าร้องโอ้ยมาตั้งแต่สองทุ่มนะคะ

ชั่วโมงเต็มนะคะหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังนะคะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันหน่อยว่าเมื่อคืนในสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ในกรุงเทพจุดแรก รามคำแหงค่ะ

เวลาประมาณห้าทุ่มอันนี้คือทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะ
แล้วก็มีการก่อสร้างอยู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะปกติก็ติดอยู่แล้วนะยิ่งฝนตกยิ่งติดหนัก
แต่ว่าตอนนี้คือห้าทุ่มไงเริ่มระบายได้แล้วนะคะสำหรับรถนะคะ
ฝั่งซ้ายนี่เสียไปเลยนะช่องหนึ่งช่องการจราจร
เพราะน้ำท่วมค่อนข้างสูงก็คือท่วมในระดับทางเท้า
เหลือช่องทางเดียวและแถมมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสีส้มตลอดเส้นทางด้วย
ส่วนห้าทุ่มเนี่ยบอกไปแล้วการจราจรค่อนข้างคลี่คลายแล้ว
แต่ว่าทีนี้ก็จะต้องติดตามต่อนะคะใครที่ดูอยู่และผ่านช่วงรามคำแหง
ส่วนเลียบทางด่วนรามอินทราอันนี้สี่ทุ่มสี่ทุ่มยังตกอยู่เลย
ฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรี้ยงนะฮะ เม็ดเม็ดใหญ่มากนะฝนนะคะ
ช่วงตลาดนัดเรียบด่วนอันนี้ช่วงแยกพอดีเลยนะ
มีน้ำท่วมขัง ช่องทางด้านซ้ายยาวไปเรื่อยๆประมาณแปดร้อยเมตร
ทุ่มการจราจรยังติดขัดอยู่เลยเคลื่อนตัวช้าตลอดเส้นทาง ครับ
ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพรายงานด้วยนะคะ
ตีหนึ่งที่ผ่านมาฝนที่ตกนานประมาณสี่ชั่วโมงกว่าในกรุงเทพ
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายจุด สิบสาม จุดหลักด้วยกัน
จุดหลักมีพื้นที่ไหนบ้างที่น้ำรอการระบายเมื่อคืนนี้นะฮะ
สวนหลวงบนถนนพัฒนาการหน้าโชว์รูมเบนส์
น้ำท่วมถนนสามเลนเลยครับท่านสูงยี่สิบเซนติเมตรเลยครับท่าน
ถนนพัฒนาการหน้าตึกทรูท่วมสูง สิบห้า เซนติเมตรนะครับ
ถึงบริเวณถนนสุขุมวิทย์น้ำท่วมสูงเต็มผิวถนนเลยนะฮะ
และเขตบางเขนถนนพะหนโยธินช่วงวงเวียนบางเขน
ใกล้บ้านของเราสองคนสองสอน้ำท่วมสูง
เซนติเมตรครับ แต่เมื่อคืนนี้เราหลับไปแล้วนะ โอ้เราหลับกันแต่เช้านะ อ๋อยังพอได้นะ
ตอนนั้นตอนนั้นไม่รู้จะท่วมเท่าไหร่นะแต่ว่าล่าสุดที่เขาตรวจสอบตีหนึ่งก็สิบเซนติเมตร
ใช่ได้ยินแต่เสียงตกหนักฝนที่ตกหนักนะฮะ
ส่วนฝนที่ตกหนักสุดก็คือตกในเขตห้วยขวางครับวัดได้ เก้าสิบเก้า มิลลิเมตร
เกิดน้ำท่วมขังในจุดถนนรัชดาพิเศษแยกเทียนร่วมมิตรและก็ถนนเพชรบุรีในหลายๆจุดนะครับ
อ่าส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะนอกจากจะมีคนแชร์ภาพ
ความเบื่อที่นั่งอยู่ในรถหลายชั่วโมง ครับ
คลิปฝนตกหนักตามจุดต่างๆแล้ว มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งออกมาเป็นการ

เป็นคำว่าการแชร์น้ำใจ
ขออภัยนะคะแชร์คลิปน้ำใจรถแท็กซี่ในวันฝนตก

นี่หรือคือน้ำใจของรถแท็กซี่
ดูสิผู้โดยสารแต่ละท่านเรียกก็ไม่ไป
ว่างแต่ไม่ไป และจะไปไหน

รถมันติดผู้โดยสารเขาก็อยากกลับบ้านใช่ไหม
แต่เรียกเท่าไหร่แต่ละคันก็ไม่ไป

คือถ้าสมมุติว่าจะให้เหตุผลว่าเลือกเส้นทาง

หมายถึงว่ามีผู้โดยสารรอตั้งหลายคน
แต่ไม่มีใครได้ขึ้นรถสักคนเดียวเลย
บางทีรอเป็นชั่วโมงนะผมเคยเผชิญกับสภาพแบบนี้
ฝนตกอย่างนี้ใช่ไหม ฝนตกแบบนี้เรียกรถแท็กซี่แบบนี้
ผมรอเป็นชั่วโมงไม่ได้ไป
และไม่ใช่ผมคนเดียวผู้โดยสารคนอื่นก็ไม่ได้ไป

คลิปนี้นะคะถูกแชร์ในเฟซบุ๊คของผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

ถ้าสักวันพวกเขาเรียกร้องความสนใจ
ขออภัยนะคะถ้าวันหนึ่งพวกเขาเรียกร้องความเห็นใจ
ควรให้ไหมครับ ระบุแบบนี้ ครับ
ทีมข่าวสอบถามไปเลยนะคะไปถึงผู้โพสต์ถึงสถานที่
ได้รับคำตอบตรงนี้คือสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุษย์

คนลงรถสถานีรถไฟฟ้าอยากจะรีบกลับบ้าน

คันแล้วคันเล่าก็ผ่านหน้าไปค่ะ

ผ่านไปแล้วเราก็ได้แต่โบกมือบ๊ายบาย
แต่ในใจเราอยากจะแบบ

กให้แรงจนถึงเสียงปั้งอย่างนี้เหรอ?

แต่บางทีแบบผู้โดยสารนะรอในช่วงฝนตกเนี่ย